คุณผู้ชมนี่ค่ะไม่ดูจะตกขบวนเลขเด็ดโค้งสุดท้าย
แม่น้ำหนึ่งนะจ๊ะหลายคนเนี่ยรอคอยอยู่รอคอยอยู่นะคะ
แม่น้ำหนึ่งโชว์ตัวเลขที่ชอบไปแล้ววันก่อน
แต่เลขที่ชอบจะใช่เลขที่ใช่หรือเปล่า

คุณผู้ชมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ยืนหนึ่งจริง สำหรับ แม่น้ำหนึ่งนะฮะ งวด เนี้ย
บอกว่าเลขศูนย์ชอบมากเลยนะ
แต่บอกเลขไว้สองตัวคือเลขศูนย์เก้าแล้วก็เลขเก้าสี่ค่ะ

เพราะแม่น้ำหนึ่งเธอยังไปจุดทูปเสียงทาย
แล้วปรากฏว่าได้เลขชุดใหม่มาอีกสองเลข
ดูกันจะจะเต็มรูตาสองรูตาเลยจ้ะ
นั่นแหละค่ะเลขเสี่ยงทายของแม่น้ำหนึ่ง
โอ้โห คุณผู้ชม ทีนี้มาที่พี่หนุ่มกรรชัยกันหน่อย
คือก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยจากเลขแม่น้ำหนึ่งนะคะ
ที่เขียนให้ตอนมาออกรายการ

ศูนย์เก้า ส่วนอีกเลขหนึ่งที่พี่หนุ่มเปิดเผยผ่านรายการ YouTube ช่องของพี่หนุ่มเองนะครับ

เลขนี้ก็คือน้ำหนึ่งเนี่ยเขาเปิดไปแล้ว นะ
แต่ความลับที่คนอื่นไม่รู้
จริงนั้นหนึ่งก็เขียนให้อีกเลขนึง
เลขนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้

แต่ว่าอันนี้มันเป็นของผมเอง

ในเมื่อทุกคนอยากจะเห็นอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร

พี่เคยได้ยินไหมว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอะ

นี่แหละค่ะสองเลขนะพี่หนุ่มเปิดแล้วนะ

พี่หนุ่มบอกด้วยว่าเลขอะไร

คุณผู้ชมนี่ก็เข้าทุกงวดเหมือนกันนะ
เลขของหมอไก่เลขมหาทักษานะคะ

งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้า

งวดที่แล้วเข้าไปสามตัวตรง

อย่างกันนั้นเลยก็ไปดูบรรยากาศช่วงโค้งสุดท้าย